นี่ที่สำคัญ คือเขาไปต่างประเทศบ่อยมาก
อย่างหวานใจสันประชากรไปด้วย

โดยทริปนี้ยังมีเพื่อนซีด้วยนะ

แต่พอบอยมาเสร็จปั๊บเสร็จมันจะเป็นอะไร
เป็นคู่เป็นขี้ เออนั่นแหละไปด้วยวันแรกก็แต่งปกตินี่

ธรรมดาก็โลกมันไม่จำแล้วไม่ใช่ต้นหอมซะแล้วค่ะนี่เลยค่ะจัด
กจำเดี๋ยวคุณไปดูโอ้โห คุณพลอยคุณกล้าใส่ไหมดิฉันถามตรง
ชีก็แบบว่านะท้าลมท้าความหนาวมากเลยอะ
นุ่งน้อยห่มน้อยคุณผู้ชมท้าหิมะกันไปเลยนะคะ
คว้าบิกินี่ตัวจิ๋วมาใส่ด้วยค่ะคุณผู้ชม

บิกินี่ว่าแซ่บแล้วนะมาเจอแค่ห่มเฟอร์คุณเห็นผู้ชมเห็นไหมฮะ
อย่างเดียวเนี่ยแหม ฟอลลอเวอร์นะคะ
แล้วก็เพื่อนดาราเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ
บอกเห็นแล้วหนาวแทนนะแต่หนาวแค่นี้เรื่องเล็กคุณ
เพราะว่าอะไรบอกไว้ก่อนว่าข้อความบรรยายว่าอะไรรู้ไหมคะ

ตั้งใจในการนี้แล้วทำไปเลยค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมแหมแซ่บจริงนะคะ
ไม่รู้อย่างนี้นะสันประชากรจะว่ายังไงบ้างนะ
จะมีการห่วงหรือเปล่าแต่ว่าถ้ารูปออกมาอย่างนี้

เขาไม่ห่วงกันนั้นเนี่ยไม่น่าจะห่วงหรอกค่ะ

เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเขาก็มีกันอยู่สามคนถูกไหม
บอยปกรณ์เขาคงจะอยู่ไกลๆ เออบอยพิษณุเขาคงจะอยู่ไกลๆแอบมองห่างๆอย่างห่วงๆมากกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะ บอยพิษณุ